ดูกรณีอุบัติเหตุนี้นะครับ
คนที่ประสบอุบัติเหตุเนี่ยโอ้โหโวยวายใหญ่เลย
และให้คุณผู้ชมดูว่าเธอเป็นใคร
ดีไหมดูที่เธอโวยวายกันก่อนเดี๋ยวมาเล่าข่าวให้ฟังนะฮะ
นี่คนที่ใส่ชุดขาวที่ประสบอุบัติเหตุนี้

คนดังนะฮะนี่คืออดีตเนรผีปอบ
ดังมากเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา

คือเธอขี่รถจักรยานมานะคะ
โดยเธอบอกว่าเธอจะมาเธอจะเธอมาจากชนบุรี

เอาบอกชื่อชื่อจริงเธอก่อนนะคะ
ชื่อว่านายเจริญทรัพย์ศรีนวลอายุสามสิบหกปี

เป็นอดีตเนรผีปอบเป็นคนดังเลย

เวลาเธอทำพิธีจะควักไส้เป็ดออกมากินสด

ว่าเคยบวชเป็นเนรนะครับ
เมื่อปีสี่แปดตอนอายุสิบเก้าเท่านั้นเอง
แล้วก็ทำพิธีในการกินไส้เป็ดสดนะครับ
หลังจากศึกออกมาเธอก็ตระเวนขี่รถจักรยานคู่ใจของเธอ

แต่คันเก่าขี่ไปทั่วประเทศเลย
จนกระทั่งไปถึงที่เพชรบูรณ์
และกลายเป็นประเด็นว่าเหมือนเธอไปอารวาสที่เพชรบูรณ์นะครับ
แล้วหมอปลาก็เลยช่วยเหลือพาไปอยู่ที่บ้านพัก

เธอก็เลยบอกเออเดี๋ยวฉันไปปฏิบัติธรรม
ขี่จักรยานไปทั่วประเทศ
จนกระทั่งเธอบอกเธอขี่จักรยานมาจากชมบุรีนี่แหละฮะ

คุณผมเช็คระยะทางนะ สี่ร้อยยี่สิบแปด กิโล
ถ้าขี่มาจริงฮะโอ้โหไม่เหน็ดไม่เหนื่อยแล้วฮะ

บอกว่ารถจักรยานยนต์มาชนท้ายเธอ
ช่วงที่เธอนั่งถัดแล้วไม่ยอมลุกขึ้นมา
เจ้าหน้าที่บอกว่าลุกขึ้นมาเดี๋ยวจะพาไปหาหมอ
เธอบอกว่าเธอลุกไม่ได้เธอบอกว่าเธอเจ็บนะคะนอกจากนี้คู่กรณีซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ก็อยู่แถวๆนั้นด้วยเธอก็ขู่ด้วยนะเธอบอกเธอจะเอาเรื่องนะคะตำรวจจะพาไปส่งโรงพยาบาล
ไม่ยอมเธอให้เหตุผลว่าถ้าไปก็ต้องตรวจโควิด สิบเก้า ไม่อยากให้คนมาแยงจมูกเธอเจรจาอยู่นานถึงออกมาเป็นภาพนี้
ก็คือยอมขึ้นท้ายรถเอาจักรยานคู่ใจขึ้นท้ายรถมาด้วย
ซึ่งมีข้าวของพรุงพลังมาที่โรงพักค่ะ
ทีนี้สอบถามอดีตเนรผีปอบเนี่ยเล่าว่า
จักรยานมาจากชนบุรีจะไปลำพูนถึงจุดเกิดเหตุค่ะ
มีรถจักรยานยนต์มาชนเธอและเธอก็ล้มลงเธอบอกเธอเจ็บมาก
ที่เท้ากับที่สะโพกแล้วก็มีรอยถลอกตามตัวด้วย
คุณผู้ชมเห็นภาพอาจจะเห็นปากเธอมีแดง
เธอไม่ได้บาดเจ็บที่ที่บริเวณหน้าอกหรืออะไรนะคะ

หมากจนติดเป็นนิสัยเหมือนกันนะฮะ
ส่วนคู่กรณีก็ได้รับบาดเจ็บที่เท้าเล็กน้อยนะคะ
ทีนี้หลังจากที่คู่กรณีเข้าไปเจรจาขอโทษ

แต่ตอนนี้อดีตเนรผีปอบอาการดีขึ้นแล้ว

แล้วก็อะไรนะเขาเรียกหายหงุดหงิดโมโหแล้ว
ควักเงินยี่สิบบาทให้กับคู่กรณีไปนะคะ
ยังไม่พอค่ะเมื่อได้รับคำขอโทษขอโพยแล้วก็ไปหยิบกระดาษมา
เขียนอะไรบางอย่างลงในนั้นเป็นตัวเลขอะค่ะ
เยอะเลยนะมีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัว

นี่ขอกระดาษหน่อยสิเดี๋ยวจะเขียนให้
แล้วก็ไปเขียนตรงซุ้มล้อเมื่อกี้
แล้วมายื่นให้คู่กรณีชายหนุ่ม

บนกระดาษมีเลขอะไรให้คุณผู้ชมดูเอาเอง
มีสองกลุ่มอะค่ะสองตัวสามตัว
กระดาษเนี่ยนอกจากเอาให้คู่กรณีแล้วยังให้คุณตำรวจด้วย
บอกว่าคุณตำรวจไปลองเสี่ยงโชคดูว่าอย่างนั้นนะคะ
ส่วนอดีตเนรผีปอบเนี่ยตำรวจเห็นว่าถ้าปล่อยไป
ปั่นจักรยานอีกเดี๋ยวจะไปเกิดอุบัติเหตุอีก

ก็เลยพาไปส่งที่รีสอร์ทในพื้นที่นั่นแหละนะคะ
เพื่อที่จะให้พักแล้วค่อยเดินทางต่อไป
คู่กรณีก็จ่ายเงินค่าที่พักแล้วก็เงินค่ายาค่าอาหารให้ด้วยนะ
แต่กว่าจะยอมไปตำรวจก็เกลี้ยกล่อมอยู่นานค่ะ
เขาบอกว่าใช้ตำรวจทั้งโรงพักเลยกว่าจะไปนะคะ

เช้านี้นักข่าวของเราเดินทางไป
ติดตามความคืบหน้าของอดีตเนรผีปอบ
ปรากฏว่านักข่าวได้ข่าวมาว่าอดีตเนรผีปอบ
ย้ายจากรีสอร์ทมานอนหน้าป้อมตำรวจสพเมืองกำแพงเพชร
เป็นจุดให้บริการประชาชนตำบลไตรตรึงที่หมู่แปดบ้านปากดง
เมื่อคืนก็ว่าไปพักรีสอร์ทแล้วทำไมมาอยู่ตรงนี้
โดยอดีตเนรผีปอบนะฮะนี่เล่าให้ฟังเลย
บอกว่าหลังจากที่ตำรวจพาตัวเธอไปส่งที่รีสอร์ทแล้วนะ
แต่ทีนี้ครับเจ้าของรีสอร์ทรับเธอไม่ไหว

ตะโกนด่าคนเข้าพักคนอื่น
จนมันเกิดเรื่องเกิดราวเกิดความวุ่นวายขึ้นบนรีสอร์ทนะฮะ
และทีนี้เจ้าของรีสอร์ทบอกว่าโอ้โหทำให้แขกเรือเขาหวาดกลัว
เธอก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่รีสอร์ทอื่น
แต่ปรากฏก็ไม่มีใครรับอีกไม่มีรีสอร์ทไหนรับ
ยน คำว่า ยำ ปลาหมึก หนึ่ง หนุ่มแล้ว ก็ ต้มยำ ไก่ สุดท้าย เธอก็ พา เธอก็มากางเต็นท์พัก ที่หน้าป้อมตำรวจแทนเนี่ยนะฮะ
นี่คุณ โดย อดีตเนร ผีปอบ เปิดเผยบอกว่า ตานำ เล็บมือนางมาให้เราอีก
เมื่อคืนฉัน ก็เข้าพักที่รีสอร์ทแล้ว มันอยู่ใน กระดาษอยู่นั่นแหละ แล้วก็เราก็ หยิบมือม
ทีนี้ไอ้ไวไฟมันเล่นไม่ได้

เออฉันจะเปิดอินเตอร์เน็ตในการที่จะสวดมนต์

ก็สั่งไม่ได้อีกมันไม่ได้อย่างที่ต้องการเลย
ก็เลยต้องออกมาโวยวายซะหน่อย

และขอออกจากห้องพักในรีสอร์ททันทีนะฮะ
จากนั้นตำรวจก็เป็นคนพามาที่ป้อมแห่งนี้
ตอนเช้ามีคนมาขอให้รักษาเยอะเลย
มีคนมาขอให้ฉันดูดวงให้เยอะเลย
หากเสร็จกิจจากตรงนี้ในการช่วยเหลือผู้คนแล้ว
เดี๋ยวฉันจะเดินทางไปต่อที่จังหวัดลำพูน
เพื่อเป็นการสร้างบุญบารมีที่ตั้งใจไว้นะฮะ
คุณถ้าจากกำแพงเพชรไปลำพูนก็อีก สามร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโล
โอ้โหจะไปกันไหวไหมนะฮะ
และที่สำคัญเธอทำพิธีให้คนที่มาขอนะ
เธอทำพิธีเกี่ยวกับว่าสะดอกเคราะห์ให้ให้โชคให้ลาบ

เหตุที่ทำให้อดีตเนรผีปอบเนี่ยออกมาขี่จักรยานไปทั่วประเทศอีกครั้ง

เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปอยู่กับหมอปลาที่บ้านหมอปลาเลยนะคะ
นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาก็บอกว่า

จักรยานคันเดิมที่ตระเวนขี่ไปทั่วประเทศไทย
ไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่คันสีชมพูที่อยู่หลังรถตำรวจนะ
คันสีชมพูเนี่ยเป็นคันที่หมอปลาซื้อให้
ส่วนสาเหตุที่ขอแยกทาง
คือมาอยู่ที่บ้านหมอปลาประมาณสิบห้าสิบหกมิถุนา
หมอปลาบอกว่าก็ตั้งแต่เขามาอยู่
เขาปฏิบัติตัวตามกฎเกณฑ์ไม่ได้
มีการลักลอบไปซื้อเบียร์มาดื่ม
แล้วก็พยายามฝึกอาชีพหางานให้ทำ
ถึงหมอปลาพยายามหางานให้ทำเขาก็ปฏิเสธ
เชื่อว่าเขาคงจะตะขิดตะขวงใจ
ปลีกตัวแล้วจากไป
โดยไม่ทราบภายหลังว่าไปอยู่ที่ไหน
น่าจะไปอยู่กับแฟนคลับที่ราชบุรีหรืออีกหลายจังหวัดหมอปลาไม่แน่ใจ

แล้วก็เธอบอกขี่จักรยานมากำแพงเพชร

ก็เป็นเรื่องราวของอดีตเนรผีปอบนะครับ